ทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้มาแซ่บซีดกับเราสองสาวเช่นเคยค่ะอยู่กับพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ต้องซีดแน่ล่ะค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ
แม้จะค่อนจะปลายเดือนแล้วแต่เราก็ต้องมีพลังค่ะ
มีความหวังอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็อย่าลืมทักทายผ่านไลน์ Official หน้าจอของเราด้วยค่ะ
เอาละค่ะเมื่อวานนี้นะคะถ้าใครได้ติดตามข่าวค่ะพี่การวิพากรนะคะ
ก็ได้โพสต์นะคะเป็นการอัปเดตนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาการของพี่เสกโลโซค่ะ
ซึ่งทางไทยรัฐของเรานะคะก็ได้โทรไปสัมภาษณ์พี่การค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะก็คือคุณอีฟค่ะภรรยาคนปัจจุบันนะคะของพี่เสกก็ได้ไปเยี่ยมมานะคะ
ซึ่งพี่การก็ได้พูดคุยอยู่ตอนนี้นะคะ
ว่าตอนนี้ค่ะทางทีมแพทย์ค่ะได้มีการปรับยาซึ่งพี่เสกก็มีอาการเบอร์บ้างนะคะ
แต่เป็นการรักษาอยู่ในขั้นตอนรักษาของคุณผู้ชม รวมไปถึงนะคะการดูแลทั้งหมดนะคะ
การทานอาหารอาการตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เช้าวันนี้ค่ะพี่เสกขออภัยค่ะพี่การ
ก็จะพาลูกทั้งสองคนนะคะน้องลอนดอนแล้วก็น้องกวางค่ะไปเยี่ยมพี่เสกที่โรงพยาบาลนะคะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เราสัมภาษณ์นะคะพี่กันก็ได้เปิดใจค่ะเพราะว่าหลังจากที่ได้มีการออกมาพูดคุยแถลงข่าวค่ะ
น้องเสือซึ่งเป็นลูกชายคนโตค่ะได้รับคำชื่นชมเยอะมากขึ้น
พูดตรงก็คือมีเอฟซีเยอะมากขึ้นคนก็กรี๊ดการ์ดหน้าตาด้วยแหละ
คือน้องหล่อด้วยแล้วก็ดูเหมือนแบบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในการตอบคำถามน้อง
คือคิดมาแล้วดูมีสติแล้วก็พูดแบบเป็นห่วงในทุกคนรอบตัวด้วยนะคะ
ซึ่งพี่การก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะแฟนคลับจากที่เคยด่าเธอค่ะ
ตอนนี้กลับมาชื่นชมด้วยนะคะไปฟังสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์จากพี่การเลยค่ะ
เพราะปกติมีข่าวทีไรอะไม่ข่าวอะไรก็ช่างของการเกษตรเนี่ยถูกด่าตลอดแต่ว่าคราวเนี้ย
จะไม่มีเลยจ้ะก็แบบรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นแล้วก็ แล้วก็แบบขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจพี่เสกเขาน่าจะปลื้มเสือว่าเห็นเสือสัมภาษณ์แล้วก็แบบน่า
รักแล้วก็ก็เลยรู้ว่าการเป็นคนยังไงจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเลี้ยงลูกได้ดี
ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบ
นะคะก็พี่การก็จะเป็นคนตรงแบบนี้นะคุณผู้ชม
จริงเราพยายามติดต่อพี่การตลอดนะคะ

เพราะว่าหลายคนก็อยากให้พี่เสกหายไวนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่คุณแม่พี่เสกจากโคราชจะมาเยี่ยมเนี่ย

แต่ถ้ายังไงก็จะบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐของเราแน่นอนค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายเลยแล้วกันนะคะ
พอเห็นแบบนี้ก็หลายคนบอกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างน้อยครอบครัวถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม
แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งกันเนาะบ้านนี้นะ